คนเจ็บนี่เจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลขลุงนะฮะ คนเจ็บชื่อนายโอภาสอายุหกสิบปีนะครับ
มีบาดแผลถูกมีดเนี่ยปาดเข้าแขนซ้าย แล้วก็ถูกแทงตรงช่องท้องนะฮะ
เข้าใต้ซี่โครงด้านซ้ายอาการสาหัส ก็มีลูกสาวอายุสิบสามปีของเขา มาเฝ้าพ่ออยู่ที่โรงพยาบาล
เป็นลูกที่เกิดกับภรรยาเก่านะ นี่อันนี้ตอนที่พาไปนะฮะ
ส่วนคนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นเมียใหม่นะครับ
หลังจากนั้นตำรวจก็นำกำลังไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะฮะเพื่อจะติดตามตัวคนก่อเหตุนะครับ
อยู่ที่หมู่สองตะมนตะปอนอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะฮะ
เจอพี่สาวของนายโอภาสนะฮะ นี่เขาก็พาไปดูจุดเกิดเหตุนะครับ
เป็นจุดห้องครัวนี่พี่สาวนะฮะของคนเจ็บนะครับ
บอกนี่จุดเกิดเหตุตรงนี้นี่แหละนี่ ยังมีร่องรอยของ จานชามแก้วนะ
แตกอะไรพวกนี้นะฮะวงเล่านี่ขวดเหล้านะครับ
อยู่บนที่นั่งตรงนี้นี่มีดโอ้โหเห็นไหมฮะ

คือมีร่องรอยพวกคราบเลือดอะไรพวกนี้อยู่ด้วยนะครับ
พี่สาวของคนเจ็บบอกว่าคนก่อเหตุก็คือเมียของน้องชาย
หลังจากก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไป
ส่วนเด็กหญิงวัยสิบสามปีที่เฝ้าไข้พ่ออยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ย
เป็นลูกของน้องชายกับเมียเก่า
คนก่อเหตุชื่อจี๊ดอายุสามสิบปีนะฮะ
ส่วนนายโอภาษย์คนเจ็บเนี่ยอายุหกสิบปี
พี่สาวบอกว่าโอภาษน้องชายตัดสินใจอยู่กินกับจี๊ดมาสามปีกว่า
ตัวของจี๊ดเองก็มีลูกติดมาสองคนนะ
ตัวโอภาษย์ก็มีลูกติดอยู่นะฮะ
ก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก็ดูราบรื่นดี
ระยะหลังนี่แหละน้องชายกับเมียเนี่ยทะเลาะกันบ่อย
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ ตัวของ จี๊ดเนี่ย พาเพื่อนทั้งผู้ชายผู้หญิง มานั่งดื่มเหล้าที่บ้าน
ตีสามน้องชายกับเมียมีปากเสียงทะเลาะกัน

ถึงขั้นแบบทะเลาะกันแบบทุบแก้วปลาขวด
แล้วน้องชายก็ตบหน้าเมียไปทีนึง
จากนั้นทั้งคู่เนี่ยที่ทะเลาะกันทีแรกเนี่ยอยู่หน้าบ้านนะ
ตอนนั้นเนี่ยคาดว่าทางฝั่งของเมียเนี่ยจะสู้ไม่ไหว
ก็เลยคว้ามีดขึ้นมาแล้วแทงใส่ผัวเข้าช่องท้อง
ตรงใต้ซี่โครงด้านซ้ายจนล้มลง

ก่อนที่ตัวของจี๊ดเนี่ย
จะพาลูกสองคนที่เกิดกับสามีเก่า
ให้ฟังนะ ท่านผู้ชมครับบ้านหลังเกิดเหตุวันนี้นะฮะ เรากลับไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ไม่มีใครอยู่ที่
บ้านนะฮะ รอบๆก็เป็นนากุ้งตรงนี้นะครับ ทางน้องชายอีกคนนึงนะฮะ
ของนายโอภาษย์คนเจ็บนะครับบอกว่าเคยเห็นพี่ชายกับ ภรรยาเนี่ย
ทะเลาะกันอยู่สองสามที แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรก็มองว่าเป็น
เรื่องในครอบครัวจนกระทั่งเมื่อคืนนี้อันนี้ท่าทางจะหนักเลย
ว่างปลาสิ่งของขวดแก้วมีเสียงกรีดร้องของเด็กออกมาด้วย
นะฮะพอออกมาดูเขาก็แทงกันแล้ว
ก็เดินออกมาแบบว่าเขาไปแล้วคนที่แทงอะเมียเขาก็เข้าเอาพาลูก
เขาไปแล้วแล้วก็เดิน ไปดูอ่าพี่ชายถูกแทงเงี้ยแล้วแล้วลูกเขา
ก็อยู่ไง เขากำลังโทรหากู้ภัยอะไรกันเนี่ย อืมแล้วพี่ก็ช่วยเขา
ครับ เขาไปช่วยเขาไปโทรศัพท์บอกอะไรเนี่ย เข้าไปช่วย แล้วก่อนที่เขาจะแทงกันตีกันเมื่อคืนได้ยินเสียงอะไรไหม ก็ได้
ยินเสียงโครมครามโครม คราม ครับ โคมคามเฉย ก็เดินออกมาแบบว่าเขาไป
ขณะเดียวกันนะครับ พี่สาวของนายโอภาสคนเจ็บ
นะครับ บอกว่าการล่าสุดของน้องชายตอนนี้ยัง ห้าสิบ ห้าสิบ นะฮะเนื่อง
จากเสียเลือดมากนะครับ แล้วก็มีการย้าย โรงพยาบาลแล้วนะฮะ
ไปอยู่ที่โรงพยาบาลพระปกเกล้านะครับย้ายมาจากโรงพยาบาลขลุงนะ
ที่จันทบุรี หลังเกิดเหตุยังไม่เจอตัวน้องสะพ้ายเลย อยากให้
น้องสะพ้ายเนี่ยมามอบตัวนะ แล้วถ้าเกิดอยู่กันไม่ได้ก็เลิกกันไปซะ
อยู่กันไม่ได้ก็จะมาทะเลาะกันให้เห็นอย่างนี้ เจ๊ก็ไม่
ชอบแล้วก็เด็กๆก็สงสารมันมันไม่รู้เรื่อง เจ๊ก็ไม่อยากไป
อคติก็มันออกเด็กๆอะ สงสารไม่ใช่สงสารแต่หมาเรายังเลี้ยง
ได้เลย คนทำไมเราจะไม่เลี้ยงไม่รักไม่ได้ แต่ทีนี้ว่าทำตัว
ให้มันดีกันหน่อยเถอะถ้าได้ยินเจ๊พูดก็มามอบตัวซะ
มาคุยกันเนี่ยมันรู้เรื่อง เนี่ยมันก็เจ็บหนักอยู่นะ ภูมิกับการสภ.
ขลุงพันธบทเอกเศรษฐพงศ์สุประเพียรนะครับท่านบอกว่าตอนนี้กำลัง
ติดตามตัวผู้ก่อเหตุอยู่นะครับ เดี๋ยวก็คงจะต้อง เรียกมา
สอบปากคำกันก่อนนะครับ ส่วนหนึ่งก็ต้องเป็นเรื่องของเด็กเด็ก
สามคนด้วย ลูกของแต่ละฝั่งนะของโอภาสเนี่ยเขามีลูก ค่ะ
ติดหนึ่งตัวคนก่อเหตุก็คือตัวของนางสาวจี๊ดเนี่ยมีลูก
ติดสองนะครับ เรื่องความผิดทางอาญาก็ว่าไปทางอาญาแต่ว่า
เรื่องของเด็กก็ต้องมีคนดูแลนะครับมูลเหตุคาดว่าอาจ
จะเป็นเรื่องของการหึงหวงด้วยเพราะทั้งคู่เขาอายุก็ห่าง
กันเยอะ คนเจ็บสามีเนี่ยอายุหกสิบ ส่วนภรรยาเนี่ยคนก่อเหตุอายุสามสิบ